คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
สำหรับสาวใหม่ดาวิกานอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์ในบ้านเราหลายต่อหลายชิ้นแล้ว
ล่าสุดยังโดดไปรับงานพรีเซนเตอร์นะคะให้กับแบรนด์แว่นตายี่ห้อหนึ่งสัญชาติอิตาลีนะคะ
และต้องบอกว่าเธอเป็นคนแรกของเมืองไทยและเป็นคนแรกของเอเชียอีกด้วยนะคะ
โอ้โหสวยมาก สวยมากสวยจริง ๆ นะคะ เทียบชั้นนางเอกแถวหน้าของฮอลลีวูดอย่างแอนแฮทเวย์
และซุปเปอร์โมเดลชื่อดังอย่างเฮลี่บาวินโดยได้บินไปถ่ายทำโฆษณากับทีมงานที่ประเทศสิงคโปร์มาแล้ว
พร้อมกับรับค่าเหนื่อยกระเป๋าตุงไปเลยจ้าแววมาว่าสูงปรี๊ดระดับสิบล้านกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าใหม่ดาวิกาเนี่ย ชีไม่ได้มีแค่ ความ สวย ชีเป็นคนที่มี เสน่ห์แล้วเป็นคนที่มีค วามสามารถ ที่สำคัญนะคะดีไซน์เป็น เอกลักษณ์ Unique Cereal Unique
หลากหลายด้านทุกครั้งที่เราเห็นเธอปรากฏผ่านผลงานต่างไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง
การเต้นหรือแม้กระทั่งการทำหน้าที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เธอมักจะทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ
อย่างการเป็นแบรนดแอมบัสเดอร์ให้กับแว่นตายี่ห้อเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นลุคแล้วแบบ
อย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่นะจริงแล้ว
แต่เธอความสามารถมากมายนะ นักแสดงก็เป็นแบบตีบทแตกอะ

เลยนะคะแล้วก็เราจะเห็นเธอเปลี่ยนบทบาทคาแรคเตอร์ไปเรื่อยด้วยที่สำคัญ
ไม่ซ้ำนะนี่ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ท้าทายความสามารถของตัวเองด้วย